คามตามไปดูงานศพหมาวัด

อยู่วัดดงเมืองวัดดงเมืองก็คือจังหวัดมหาสารคามฮะ
จัดงานยิ่งใหญ่พระเนรมากันครบถ้วนเลยฮะ

อีกส่วนหนึ่งคือน้ำใจของพระคุณเจ้าทั้งหลาย

แต่สำหรับพ่อเฮียนเนี่ยเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าให้เรียบร้อยเลย
และมอบซองงานศพให้กับบรรดาคนที่มาให้การช่วยเหลือด้วย
เอาพัดลมแถมแจกให้อีกต่างหากเหมือนเป็นของชำรวยงานศพ
เฮียนขาสั้นขยับต่อไปอีกงานหนึ่ง
แม่ขาวด่างแม่ขาวด่างใคร

น้องแมวโดนรถชนตายหน้าวัดดงเมืองเหมือนกันฮะ

ทำพิธีแบบไหนทำพิธีก็คล้ายกับพ่อเฮียน

มาตะสังตรงตรงตีนมันเหรอใช่ เนี่ย เนี่ยเหรอ
มัดตะสังแล้วเอาดอกไม้ใส่เหมือนคนยังไงอย่างนั้นเลย

แม่ด่างขาวเดี๋ยวแม่ขาวด่างด้วยเหรอ ใช่เหรอ

เออได้ถ่ายรูปเอาไว้แล้วไปอัดมา

พ่อขาวหางเขียวเป็นไก่ประจำวัด
ขาวหางเขียวเป็นไก่ประจำวัดฮะตายไปแล้ว ตายไปแล้วฮะเชิญญาติโยมเชิญชาวบ้านมาร่วมงานศพของ เอาตาย
พ่อขาวหางเขียวไก่ประจำวัดด้วย
และงานศพก็ทำพิธีแบบชาปนกิจใช้คำนี้เหรอ
เหมือนกันเลยคล้ายกับคนน้องคนเลยฮะ
เพราะอะไรนโยบายนโยบายทุกชีวิตมีค่าแมวหมาไก่
ดังนั้นน้ำใจต้องมาน้ำใจพระคุณพระคุณเจ้าน้ำใจชาวบ้านย่านนี้
แต่ที่คนบอกเออน้ำใจดีมากและที่น่ารักก็คือรูปหน้าศพ
รูปหน้าศพทุกตัวเนี่ยวาดเองกับมือเนรเลย
นี่คือวัดดงเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ